บ้านไหนมีลูกเล็กบ้างครับนะครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่รู้น้ำแข็ง
จะเชื่อแล้วบอกเป็นความเชื่อของคนโดยทั่วไป
บางทีลูกร้องไม่มีสาเหตุเขาบอกว่าไม่ซื้อ
อ่า อ่าแม่ซื้อมาเล่นด้วย
คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ซื้อแต่บ้านนี้

คือเด็กสามขวบคุณผู้ชมฮะมีอาการนอนภาวะนะครับ
ตื่นกลางดึกร้องไห้
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชมครับ
พ่อพนมมือแล้วนะไหว้พระแล้วนะ
ยกมือขึ้นขึ้นจบแล้วนะนั่นน่ะ
เอาพระออกมาไหว้โอ้ไม่รู้ลูกลูกร้องทำไมวะนั่นแหละครับ
กล้องวงจรปิดในห้องนอนครับเด็กอายุสามขวบเก้าเดือน
ขึ้นมากลางดึกแล้วร้องไห้เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
กอดแม่แน่นเลยคุณพ่อต้องเอาหลวงพ่อกลวยนะครับ
ที่สวมที่คอถอดออกมาแล้วจบนะฮะแล้วก็แม่คงอธิษฐานแหละนะครับ
นัทนิชานันหรือว่าแม่ของน้องปิงปิงน้องในคลิปนี่แหละครับ
ก็พาทีมข่าวเอาเนื้อข่าวมาไหนมาแล้ว
มาดูห้องนอนมาดูห้องพระนะครับที่มี
รูปหลวงพ่อกลวยอยู่ด้วยและวัตถุมงคลอื่นๆด้วย
คุณแม่เล่าบอกว่านอนกันสามคนพ่อแม่ลูกนี่แหละ
หลังเที่ยงคืนลูกจะสะดุ้งฮึกฮึก
แล้วก็ตื่นแล้วก็ทำท่าหวาดกลัว
แล้วมาซุกหลังแม่เป็นอย่างนี้มาปีแล้ว
ลูกไม่มีโรคประจำตัวนะแล้วก็ไม่มีสัตว์อะไรกัดด้วย

กระทั่งวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาพ่อของน้องปิงปิงนะครับ
เก็บผ้าห่อศพ

เก็บผ้าห่อศพของยายทวดของเขา

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ก็เลยเอาออกเอาออกแล้วลูกเป็นไงพี่
เอาออกไปแล้วลูกเป็นไงหายไหม

เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแบบนี้ก็คือเกิดเรื่อย
แต่นานครั้งแต่แม่ก็คิดไม่ออกว่า
ลูกเห็นอะไรเพราะเราก็ไม่ได้เห็นกับเขาด้วย
เวลาเขาเห็นเราก็ถามเขาเขาก็ไม่บอกไม่พูดอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่เพราะว่าเพิ่งเอาไปไม่กี่วัน
ค่ะ คุณแม่เล่าต่อเล่าบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ปี สองพัน

ลูกสาวก็ร้องไห้หนักจังโดยเฉพาะวันไหนวันไหนแม่วันโกน นะ อืม
พ่อของน้องปิงปิงก็เลยนำวัตถุมงคลหลวงพ่อกลวยเนี่ยนะครับ
บูชาที่บ้านแล้วสวดมนต์ทุกวันพระ
หากวันไหนลืมลูกสาวร้องจังเลยร้องหนักด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่เคยพาลูกสาวไปหาพระหรือหาแพทย์นะ
ทั้งพระแล้วก็ทั้งหมอปัจจุบันเนี่ยนะครับ
มาดูคุณยายบ้างคุณยายบอกว่าสัมผัสได้ว่า
มีคนมาตีเท้าของเธอกลางดึกแล้วสะดุ้งตื่นเลย
นะแล้วเจ็บที่เท้าจริงแต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอก
เคยได้ยินเสียงคนเรียกเสียงคนเคาะประตู
เชื่อว่าผ้าห่อศพของย่าทวดของลูกเขยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นายปลื้มจิตทาหารพ่อของน้องปิงปิงบ้างนะครับ
เล่าบอกว่าเอารูปถ่ายผ้าดิบที่เคยห่อศพยายทวด
ให้ทีมข่าวดูบอกว่าย่าทวดเนี่ยเสียด้วยโรคชะลาเมื่อ สองพันห้าร้อย
ญาติญาติก็ตัดผ้าห่อศพแบ่งกันเก็บไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อ
แล้วก็ย่าทวดจะได้คุ้มครองดูแลพวกเราไง
ซึ่งการที่ลูกภาวะกลางดึกนะครับ
เคยไปขอพรหลวงพ่อกลวยอาการก็หายไป
ส่วนเรื่องวิญญาณเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ
แล้วเรื่องผ้าห่อศพเป็นยังไงพี่พี่เล่าหน่อยครับ เลี้ยงมาแต่เด็กจนโตเลย แล้วก็แกก็ มาเสียด้วยโรคชรา มันพิสูจน์ไม่ได้ครับเรื่องอย่างนี้มันต้องเจอกับตัวเองวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าญาติทวดมาหรือใครมาหรือเจ้าที่เจ้าทางมา ผม
ก็ไม่ฟันทงแต่ว่าทำเพื่อความสบายใจครับ อันนี้แหละครับคุณผู้ชมทีมข่าว
ไปถามคุณหมอนะครับ
คุณหมอพรนิพาศรีประเสริฐหรือว่าหมอแอมกุมารแพทย์
ท่านบอกว่าอาการเด็กภาวะตื่นกลางดึก

บางทีก็ละเมอร้องไห้ทั้งที่ยังหลับตาอยู่ก็มีนะครับ
ซึ่งเด็กนะครับก็ยังตอบโต้พ่อแม่ได้อยู่

หรือมีจินตนาการในหัวแต่อาจจะแยกไม่ออกว่าความจริงกับจินตนาการ

แล้วก็เมื่อถูกถามก็เลยยังสื่อสารและอธิบายไม่ได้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
อ่าดีแล้วตายอยู่อ่ากลัวกลัวกลัวตรงนู้นกลัวตรงนู้นเออครับครับ